ไปดูอีกข่าวหนึ่งครับอย่างที่น้องน้ำแข็งบอกไป
รวบสาวค้าสัตว์ป่าคือผู้หญิงคนนี้เอาของมาส่ง
พบซากถูกฆ่าลนไฟ

คือเหมือนกับทำไว้พร้อมที่จะนำส่ง
คือถ้าทำลนไฟอะไรแบบนี้
การนำส่งมันก็มันเน่าเสียช้า
นะครับก็เดี๋ยวจะส่งไปถึงปลายทาง
นี่แหละฮะซากสัตว์ป่าจำนวนมากกระรอกห้าสิบสี่ตัวมันกินทำอะไรกันวะ
ข้างสองตัว ตะกรวดเจ็ดตัว
ตัวนิ่มหรือว่าลิ้นหนึ่งตัวกระจงสองตัวชะมดอีกสองตัว
น้ำหนักรวมกันทั้งหมดประมาณห้าสิบกิโลกรัม
ซากสัตว์ป่าเหล่านี้มีทั้งแบบเป็นตัวตัวแยกชิ้นส่วน
ใช้ไฟลนขนออกหมดแล้วโดยเฉพาะข้างสองตัว
คุณผู้ชมฮะมันน่าสลดใจจริง

เด็กน้อยถูกไฟไหม้อะโอ้ยเห็นแล้ว
ตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เนี่ยเหมือนไหมเหมือนไหมน้ำแข็งดูหน่อย

ตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปทศ.
จับกลุ่มผู้ต้องหาได้หนึ่งคนเป็นผู้หญิงอายุสี่สิบสี่ปี
จับได้ที่ไหนสถานีรถไฟจนะครับจังหวัดสงขลาเมื่อวานนี้
ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่สืบทราบว่าจะมีการลักลอบส่งซากสัตว์ป่าคุ้มครอง
จากพื้นที่อำเภอสุขีรินจังหวัดนราธิวาสไปยังสถานีรถไฟจนะ
ตำรวจก็ไปดักรอดิไปดักรอเสร็จปั๊บเจอรถเก๋งเลย
คันนี้เลยตามตามแจ้งเลยขับเข้ามาจอดเทียบ
ขบวนรถไฟยกของใส่ท้ายรถยกของใส่ท้ายรถ
หยุดนะนี่คือตำรวจแสดงตัวแล้ว
กระทั่งตรวจสอบพบว่าซากสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ
ซ่อนอยู่ในรังโฟมแล้วก็กระสอบบริเวณช่องเก็บของท้ายรถฮะ
ผู้ต้องหาสารภาพว่ามารับซากสัตว์ป่าทั้งหมด
เพื่อจะนำไปส่งให้ลูกค้าที่สั่งซื้อไว้
โดยราคาซากสัตว์ป่าแต่ละชนิดก็จะแตกต่างกันออกไป
อย่างข้างเท่าไหร่ข้างเท่าไหร่ ข้างเนี่ยเหรอกิโลกรัมละสี่ร้อย
ตัวนิ่มอะตัวนิ่มเท่าไหร่ตัวนิ่มกิโลกรัมละห้าร้อยห้า
คุณผู้ชมดูเอาไว้นะอย่าทำนะโทษหนัก
โทษจำคุกสิบปีครับ

เออสิบปี

หรือทั้งจำทั้งปรับฮะ นี่ขนาดโทษแรงนะ โอ้โหจะเอาอะไรมาสู้เขาเนี่ย ค่ะ โอ้ ยังมีลักลอบเนาะ
จะเอาอะไรมาสู้ในชั้นศาลเนี่ยผมนึกไม่ออกนะโอ้โห
หลักฐานมันแบบชัดเลยอะ